คุณผู้ชมครับเราไปดูเรื่องที่สร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลตอนนี้
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กเผยแพร่คลิป
ชาวบ้านช่วยกันดึงรถกระบะเสริมคอกที่ประสบอุบัติเหตุ
ตกข้างทางขึ้นมาจนสำเร็จ
นี่เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดีนะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้กันครับ
อ้าวหุ้ยเล่หุ้ยอ้าว ช่วยกัน คนละสองมือสองไม้นะฮะ ลุ้นเหลือเกินค่ะเนี่ย
รถหนักหรือจะสู้แรงคนได้นี่นะครับ
คลิปนี้เผยแพร่ออกไปมีการแชร์และ

หลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์คลิปชาวบ้านกำลังช่วยกันดึงลากเชือก
ผูกกับรถกระบะที่ไหลตกข้างทาง

ทำให้ดึงรถกระบะคันนี้ขึ้นมาได้นะครับ
แล้วก็โพสต์ระบุข้อความสั้นบอกว่า
สุดยอดพลังความช่วยเหลือกันและกันนะครับ

ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ชาวโซเชียลตอนนี้มาชื่นชมคลิปนี้มาก

เป็นความมีน้ำใจของชาวบ้านที่มาช่วยเหลือกันเหลือเกิน
บางคนบอกว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดี
เป็นภาพดีที่เกิดขึ้นรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยนะครับ
เห็นด้วยค่ะ เออ บางคนก็ปาดเหงื่อเลย